ข่าวนี้ฮะทำแล้วรวยทำแล้วดีทำแล้วสบายใจ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างอุทยานพานทองที่ชนบุรีเขาจ้างหนังกลางแปลง

จ้างหนังกางแปลงไปให้ผีไปให้วิญญาณดู
เขาเชื่อว่าจะทำแล้วรวยทำแล้วดีชีวิตดีขึ้นนะครับ
ดังนั้นก็เลยเมื่อคืนที่ผ่านมานี่แหละฮะ
อยากทราบว่าเขาฉายเรื่องอะไรอย่างนี้ดีกว่า
แต่คุณจะไปดูไหมล่ะ ไม่ดูนะ
แล้วถ้าเป็นหนังตลกก็พอดูได้นะ
แต่ก็มีคนดูนะคือเจ้าหน้าที่กู้ภัยทั้งคณะเลยนะ
เขาก็ไปที่สุสานสว่างอุทยานพานทองตำบลพานทองจังหวัดชนบุรี
ซึ่งสุสานก็จะมีหลุมฝังศพจำนวนมากใช่ไหม
มีทั้งหลุมศพที่มีญาติและหลุมศพที่เป็นผีไม่มีญาติ
โดยคุณสุพศปานพดุงร่วมกับนายประเวทลิ้มเจริญ
และเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยสว่างอุทยานพานทองเนี่ย
จ้างหนังกลางแปลงมาฉายสามเรื่องด้วยกัน
โดยก็มีกู้ภัยแล้วก็ชาวบ้านใกล้เคียงเนี่ย
เขาก็มานั่งดูด้วยตามปกตินะครับแต่บรรยากาศคุณ
พอกล้องเราซูมเข้าไปก็วังเวงวังเวง

คุณไม่ใช่แล้วล่ะคือวังเวงจริงนะฮะ
แต่เป็นความเชื่อของเขานะครับเพราะว่าบริเวณโดยรอบเนี่ย
บรรยากาศเต็มไปด้วยหลุมฝังศพหลาย
ร้อยหลุมมีทั้งหลุมใหญ่หลุมเล็กนะฮะ
เสียงระงมของแมลงและเสียงเขียดร้อง
นี่ผู้สื่อข่าวของเราเขียนบรรยายบรรยากาศ
แล้วดูสีหน้าของผู้ที่ชมหนังนะ
เจ้าหน้าที่ก็นั่งชมไปด้วย แต่ก็นั่งชมด้วยอาการสำรวม
เพราะในขณะนั้นเขาก็ให้เกียรติวิญญาณผู้เสียชีวิต
มีความเชื่อว่าตอนที่เขานั่งดูไปด้วยเนี่ย

ใช่ค่ะเขาเลยให้เกียรติวิญญาณผู้เสียชีวิต
ในการที่จะนั่งชมภาพยนตร์ไปด้วยกันนะครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าหิ่งห้อยที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะ
ปรากฏกายมาให้เห็นบินไปบินมาสร้างความประหลาดใจ

ชาวบ้านบอกแบบนี้โอ้ไม่เคยเห็นหิ่งห้อยนะ

โดยคุณสุพศเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยสว่างอุทยานพานทองเปิดเผย
เนื่องจากมีความเชื่อว่าทำแล้วก็ดีขึ้น
เมื่อต้นปีก็นำหนังมาฉายให้ผีดูไปแล้วครั้งหนึ่ง
คิดว่าผีก็เหมือนคนเรานี่แหละอยากดูหนังบ้าง
อยากมีความสุขบ้างจึงจ้างหนังมา
หลังจากนั้นธุรกิจการค้าขายของตนก็ดีขึ้นนะ
อีกทั้งการเดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัย
สุขภาพแข็งแรงขึ้นก็เลยตั้งใจว่าจะมีการรวมเงินจ้างหนังมาฉายให้ผีดูทุกปี
เพราะครั้งที่ฉายต้นปีนั้นน้ำท่วมเอ่อถึงพื้นที่ตรงนี้
ก็จุดทูปบอกเขาไปว่าเดี๋ยวถ้าน้ำลดจะฉายหนังให้ดูนะนะครับ
สิ่งที่เหลือเชื่อก็คือน้ำที่ท่วมลดลงไปแบบเร็ว
พอฉายเสร็จคุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรฝนตกน้ำท่วมพื้นที่ตรงนี้เหมือนเดิม
เป็นเรื่องประจวบเหมาะ ใช่ก็เป็นเรื่องความเชื่อด้วยนะฮะ
แต่ถึงได้บอกนะฮะว่าเขาก็เชื่อว่าทำแล้วดีนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือ
ก็จะเป็นการมอบความสุขให้กับวิญญาณนะ
เพราะเขาเชื่อว่ายังมีวิญญาณวนเวียนอยู่ตรงนั้นอยู่
เรื่องควบสังเกตจากเมื่อสักครู่นี้พอที่จะดูได้
เพราะว่าเป็นหนังตลกแล้วก็มีหนังจีนมาด้วยอีกเรื่องหนึ่ง นะฮะ